ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดแพร่เนี่ยอันนี้โชคดีที่เบรกทันแต่เกือบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ
คือเป็นถนนแพร่อุตรดิษฐ์เป็นช่วงทางโค้งนะโค้งขึ้นเขาลงเขาแล้วฝนตกถนนลื่น
กู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุอยู่นะฮะกำลังช่วยตรงนี้อยู่
ท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะตรงอีกฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยฮะ นั่นเห็นไหมเห็นไหม เหตุสองครับเหตุซ้ำสองครับ นะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ
เบาเบาเบาเบา อ้าวอ้าวอ้าวเหตุสามครับเหตุสาม เหตุสามครับ เบาๆครับเบา เบาเบาเบาเบาเบาเบา เบาเบา เบา อย่าตกใจ นั่นน่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมฮะ คือช่วยตรงนี้อยู่นะนู่นฝั่งนู้น
โอ้โหหมุนกี่รอบก็ไม่รู้เนี่ย คือโชคดียังชนแค่นี้นะฮะ
แล้วอีกคันนึงเนี่ยทีแรกคิดว่าจะมีเหตุที่สามซ้ำซ้อน
คันนี้เบรกทัน ใช่คุณเขียนมาสอน เขาโบกให้ชะลอ

คือกู้ภัยบอกฝากเตือนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคลิปนี้ว่าที่ร้อยตรีเศรษฐวุฒิคำวิเศษ
เป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมกู้ภัยเด่นชัยที่แพร่เนี่ย
ถ่ายเอาไว้นะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแพร่อุตรดิษฐ์
ช่วงปากทางเข้าบ้านห้วยลากปืนตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
รถยนต์ พลิกคว่ำนะครับบริเวณโค้งบ้าน ห้วยหลักปืนนะครับ
ตรงปากทางบ้านห้วยหลักปืนก็เลยออกไปตรวจสอบครับ
ระหว่างอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ ผมก็ มีฝนตกลงมานะครับ ประมาณระดับหนึ่งระดับสอง
ฝนตกลงมาสักพักนะครับก็ ผมก็ไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดในเพจของสมาคมแล้วก็ เห็นรถ กระบะนะครับมาจากทางห้วยไร่นะครับ
จะเข้าทางเด่นชัย เกิดเสียหลักนะครับ ได้ยินเสียงเบรก แล้วก็รถหมุนตามตามที่เห็นทางคลิปครับ
คือเหตุทั้งหมดที่ท่านเห็นในคลิปของว่าที่ร้อยตรีเศรษฐวุฒิเนี่ยโชคดีไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะก็มีบาดเจ็บหนึ่งคนก็เป็นเคสแรกที่มาช่วยนะครับทางเจ้าหน้าที่ฝากแจ้งเตือนนะฮะ
หมุนหมุนหลายรอบมากทางโค้งถนนลื่น
แล้วถ้าขับมาเร็วเนี่ยโอ้โหมันเอาไม่อยู่เนอ